ไงเอ่ย ชมละครชม

น้อง นึกว่ามีคนมาว่าอะไรหรือเปล่า

จริงก็ไม่ได้ดูหรอกครับ

มันก็ มันก็คือการพัฒนา แล้วก็ให้คนดู อืม
ได้เห็นเราในหลายคาแรคเตอร์
ซึ่งมันก็เป็นอาชีพที่นักแสดงต้องการอยู่แล้ว
บู๊บ้างดราม่าบ้างแบบแรงๆบ้าง อะไรเงี้ย ก็ถือว่าได้รับ ผมว่าเขาอืมพี่พี่เวีย
น่าจะเล่นทุกบทบาทแหละ ก็ถือว่า ได้ฝึกตัวเอง อืม อืมกับ
เรื่องนี้บทค่อนข้างแรงพี่เวียร์ถึงแบบ
ขั้นไม่กล้าเปิดดูเลยฮะ โอ้ยอุ๊ยธรรมดาครับ ไปดูมาริลาสิครับ
เออ เออ แรงไหมล่ะ เอางี้ดีกว่า อันนั้นคือแบบ เอาจริงผมว่าน้องก็ยังไม่ได้ดู อืม

บางคนก็คิดว่าจะดูยากอะไรอย่างนี้

ผมว่ามันก็ดูยากอยู่

ว่ามันก็เหมือนเราอะเราก็อยากที่แบบจะจะ

ก็ไม่กล้าที่จะรับบทอะไรแบบนี้เพราะว่า

มันจะแรงไปหรือเปล่า

ก็ถ้าเราเล่นแบบเดิมๆตลอดที่

ผมว่าเขาก็ตัดสินใจถูกแล้ว
เพราะว่าเขาไม่ใช่นักแสดงหน้าใหม่แล้ว
อย่างเป็นเราเองเราก็อยากจะได้รับบทที่มันแบบดราม่า

แล้วก็ผู้กำกับก็

แสดงว่าเรื่องงานก็ให้อิสระการตัดสินใจเต็มที่ ต่าง คนต่างเลือกเลย ใช่ ครับถูกต้องครับ
เราเราเราค่อนข้างที่จะไม่

เพราะว่านั่นนั่นคือ

คุณไม่ใช่คน คุณธรรมดาคุณคุณคุณคุณไม่ใช่คนธรรมดา

เก่งเขาก็ต้องมีการแบบตัดสินใจ
ในการเลือกรับงานอยู่แล้วแล้วเขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียว
ก็ปรึกษาคุณแม่ผู้จัดการหรือว่านักแสดงรุ่นใหญ่ๆผู้กำกับหรือแม้แต่ผู้จัดอะไรเงี้ยเขาก็จะมีคนที่คอยให้คำปรึกษา
เราก็เลยแบบเฮ้ยเต็มที่แต่ว่าถ้าอยากถามจริงๆเนี่ยก็ได้
เราก็จะบอกว่าเฮ้ยดีดีผมไม่เคยห้ามรับเลยอย่างนี้ต้อง
รับ อย่างนี้ต้องรับเลย
เห็นครั้งนี้น้องเม้นแซวกลับด้วยพี่เวีย

ก็ดีครับก็ เรียกว่าเป็นการ สนับสนุนซึ่งกันและกันมากกว่า
มันก็เป็นอาชีพที่เราได้เข้ามาอยู่แล้วเราก็เป็นอาชีพที่เรารักแล้วอะไรเงี้ยเพราะเนี่ย อืม
ก็ชื่นชมกันถ้าถ้าทำดีเราก็ต้องชื่นชมกัน อย่างน้องพอแบบดังมากๆมันก็อาจจะตอนนี้มันมีข่าวลบเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ พี่เวียให้กำลังใจน้องยังไงบ้างไหมมันเกี่ยว กับเรื่องงาน โดยตรงด้วยอะไรเงี้ยค่ะครับ อืม อ๋ อ จริงๆ ผมว่ามัน เป็นห่วงยังไงบ้าง
เป็นเรื่องปกติเนาะ เอ่อจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้นี่นี่
เพิ่งรู้นะแต่จริงๆแล้วเอ่อเรื่องเรื่องเรื่องข่าวลบต่างๆมันมัน
สามารถเข้ามาได้อยู่แล้วล่ะครับแต่ว่า จริงไม่จริงอันนี้เราเราเราเชื่อว่าฝั่งเรา

จะโอเคอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ผมก็ไม่รู้นะก็ no comment

ท่าทีที่ที่ที่เครียดอะไร
ที่เห็นก็รู้สึกว่าเขาก็ยังยิ้มยังทำงานได้เต็มที่

แสดงว่าเราเชื่อมั่นในตัวน้องว่าสามารถรับมือในจุดนี้ได้
โอ้โหมาขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย

โอเค โอเคเนาะขอบคุณมากครับ